เป็นคลิปน่ารักปกติแล้วเนี่ย
เจ้าตูบหรือว่าสุนัขเนี่ยเขาก็เห่าห้องใช่ไหมคุณเข็มมาสอน
ทีนี้สิอยากจะรู้ว่าขีดความสามารถเจ้าตูบอยู่ที่ขนาดไหน
ถ้าหากว่าสอนให้ร้องเมียวเนี่ยจะทำได้ไหม
ไปฟังคลิปกันว่าเจ้าตูบตัวนี้ทำได้หรือเปล่าค่ะ

น่ารัก อะทำได้ด้วย ลูก โ ถ
อันนี้ต้องบอกว่าเสียสุนัขไหม
เป็นคลิปการสอนสุนัขตัวหนึ่งให้ร้องเสียงแมวเหมียวที่เขาร้องเนี่ย
แล้วพอเจ้าตูบทำได้ก็ให้อาหารเป็นรางวัลตอบแทนนะคะ
ก็เจ้าตูบแสนรู้จริงแหละ
ทำไมมันร้องได้แต่จริงๆเสียงเสียงนี่แหละแหลมๆนี้จริงๆก็เป็นเสียงครางของสุนัขเขาอยู่แล้วนะ
แต่ว่าโทนเสียงแล้วก็คีย์มันไปคล้ายกันกับเสียงเมียวของแมว
คือพยายามเพื่อให้ได้ของกิน
สุนัขเนี่ยนะ ซื้อได้ด้วยของกินจริงๆ นี่ฉันการันตีเลย
พยายามพยายามลดเสียงลง ลดโทนเสียงลงมาเรื่อยๆ